พาไปเที่ยวดีกว่า บางแสน เขาบอกว่าหาดใสเลยนะ น้ำ ที่ไหน โอ้โห จริง

นี่ไงอันนี้น่าจะเป็นลานจอดรถของที่ไหนสักแห่งละ
ไม่ใช่ลานจอดรถถนนดีนั่นแหละ

เขาจอดซ้อนกันมากี่กี่เลนนะคะดูสิเนี่ยเห็นไหม
คือ คือไอ้คนไอ้คนที่จอดข้างในนะคือต้องกลับทั้งประมาณสองทุ่มถึงว่า
เที่ยงคืนเลยเหอะ เออกว่าจะกว่าจะได้ออกโอ้โห หนักหนาจริงคุณผู้ชมฮะ
ตั้งแต่ทางลงหาดอะ และแยกบางแสนยาวไปถึงแยกอ่างศิลาถนนข้าวหลามครับ ค่ะ
ทำยังไงล่ะร้อนถึงตำรวจสพแสนศุกร์โอ้ตำรวจนี่งานหนักเลยนะ
ต้องไปจัดให้เดินรถทางเดียวเลยฮะการจราจรไม่ได้คล่องตัวหน่อย
นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยครับแน่นหาดเลย หน้าหาดนี่ไม่มีที่จอดคุณผู้ชมฮะ
เอาก็มากันเป็นครอบครัว มาเป็นกลุ่มฮะมาเป็นหมู่คณะก็จับจองนี่เลย
เตียงผ้าใบฮะหาอะไรกินกันซะหน่อยแล้วก็ดูลูกหลานด้วยคือ
พ่อแม่อาจจะไม่ได้ลงน้ำไงก็นั่งอยู่ที่ เนี่ยตรงที่นั่งตรงผ้าใบพวกนี้
แล้วก็ดู ลูกหลานไปเล่นน้ำกัน ครับ ดอม พี่เชื่อว่า
คนที่ดูเราอยู่ จะต้องมีสักคนแหละ ที่ไปบางแสนเมื่อวานนี้หรือสุดสัปดาห์นี้ อ่า ใช่
มาบอกกันหน่อย เล่ามาหน่อยว่าความรู้สึกเป็นยังไง
นะฮะเล่ามาหน่อยเพราะว่าโอ้โหคนเยอะจริง

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเดี๋ยวนี้ชายหาดเขาห้ามดื่มนะ
หมายถึงเล่าเรื่องมาหน่อย เล่าเรื่องมาหน่อยว่าไปเจออะไรบ้าง อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าเขาก็บอกนะเออเนี่ยน้ำมันดูใสนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
เขาบอกว่าเพราะว่ามันมีอะไรมีลมตะวันออกพัดมาแล้ว
ปกติลมตะวันออกมาพฤศจิกาแต่นี่มาเร็วหน่อยครับ
แล้วช่วงนี้นะผู้ประกอบการหาดบางแสนยิ้มเลย
ยิ้มเลยแบบนี้โอ้โหก็คนมาท่องเที่ยวกันเยอะแบบนี้
ข้าวของอะไรขายสินค้าอะไรขายได้เยอะเลยคุณผู้ชมฮะ
หลังจากก่อนอันนี้เป็นเดือนนะเงียบกริ๊บเงียบเหงาจริง
อย่างพี่พิชยาครับเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากระยองก็ใกล้ๆแหละ
เขาบอกแม่ตัดสินใจไม่ผิดจริง
พาลูกหลานพาครอบครัวมาเที่ยวบางแสน เพราะอยู่ใกล้ เออ
อยู่ใกล้แล้วตอนนี้น้ำทะเลใสเลยนะ อาหารก็หากินง่าย ฮะ
เขาบอกเองพี่พิชยาบอกอาหารไม่แพง ว่านี่
แฟนข่าวไทยรัฐทีวีมาบอกกันหน่อยไม่แพงจริงเปล่าอยากรู้
แล้วเขาก็บอกเวลาลูกหลานไปเล่นน้ำเนี่ย
เขาก็นั่งอยู่ตรงเตียงตรงเก้าอี้ผ้าใบเนี่ยใช่
เห็นง่ายอยู่ใกล้ๆเลย ไหนฟังพี่พิชยาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ มองเห็นลูกเห็นหลาน เพราะที่อื่นที่นั่งมันไกลจากทะเลนะ ตรงนี้มันนั่งแล้วก็มองเห็นลูกเห็นหลานอย่างเงี้ยพวกอาหาร
กินก็สะดวกก็เลยเลือกมาที่นี่ ก็เชิญชวนค่ะน้ำใสสะอาดค่ะ ที่เที่ยวก็มีเยอะแยะอาหารการกินก็อร่อยค่ะ เมื่อวานหมอแลบแพนด้า

โพสต์อยู่สองโพสต์เกี่ยวกับบางแสน

คนไทยเจ็ดสิบล้านคนตอนนี้อยู่บางแสนหนึ่งล้านคน

อ้าวมีภาพภาพที่ที่จอดรถหน่อยดิที่จอดรถเป็นแพรๆเมื่อกี้

แล้วก็หมอแหลปแพนด้าแชร์มาจากเพจชอบจังบางแสน
แล้วก็บอกว่าบางแสนแทบจะไม่มีที่จอดรถ

คือบางแสนมันเป็นทะเลที่ใกล้ ใกล้กรุงเทพ

มีอยู่ช่วง ขนาดคนระยองมีทะเลยังมาเที่ยวบางแสนเลย
มีอยู่ช่วงนึงคือเคยไปแล้วแบบทำงานไงทำงานสงกราน
แล้วหลังจากสงกรานไปดีกว่าไม่ได้รู้ว่าเป็นวันไหล
โอ้ โห หนักกว่า สงกรานต์อีก โอ้ หนักมาก คุณผู้ชม

รถติดมากจริง เออ ครับ